มีการประติดประต่อคลิปกันอยู่ว่าตกลงเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดหลังนะคะ
แล้วสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เจอคืออะไรกันแน่ค่ะ
เขาขับรถไปในเส้นทางมืดเปลี่ยวแล้วก็มีหญิงชรานะคะยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ตัดหน้ารถค่ะไปดูภาพนี้กันหน่อยค่ะ
แถวบ้านตานีที่จังหวัดสุรินเที่ยงคืนจะเข้าตีหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
คุณแบงค์บอกว่าเขาเนี่ยคือเห็นแล้วก็ตกใจหักหลบโชคดีที่ไม่เสียหลักคว่ำนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยมั่นใจเลยว่าไม่ใช่คนแน่นอนนะคะ
เสียงแตรนี่คือเขากดเขากดเองตกใจค่ะ
พอมีคลิปนี้เนี่ยลงไปนะคะคือทุกคนก็พยายามหาคำตอบว่า
ตกลงแล้วหญิงชราในคลิปนี้เนี่ยเป็นใคร
ปรากฏว่าในข้อมูลของเพจกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำ
โพสต์ภาพพร้อมข้อความค่ะ
บอกว่า สิบเจ็ด มกราคมตอน เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีรับแจ้งเหตุ
ไม่ทราบรถไม่ทราบชนิดชนนางบุญ
จำนงประโคนอายุเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิต
ตรงจุดนี้ค่ะตรงจุดที่เขาเจอนี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นเพจกู้ภัยก็โพสต์คลิปของคุณแบงค์เพิ่ม
พร้อมกับข้อความบอกพลเมืองดีส่งมาให้ครับ
เหตุชนคนเดินเท้าเสียชีวิตแล้วหลบหนี
ต้องประติดประต่อค่ะว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนกันแน่ คนก็มาแสดงความคิดเห็น กันมากเลยทีเดียวนะคะบางคนก็สงสัยว่าคุณยายเนี่ยไปเดินกลางถนนตอนมืดๆได้ยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นโอ้โฮ ครับ
เพราะว่ารถที่ขับมาข้างหลังชนคุณยายหรือเปล่า